เรานำเสนอเรื่องราวของการแข่งขันกีฬาหลายแบบ

ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่สวอะไรรวบรวมมาหมดเลย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าการแข่งขัน
มันสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนกันบ้างค่ะ
จำได้ไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เรานำเสนอไปแล้วเป็นการ กีฬาปิดตาต่อยมวย

นัวกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย

กรรมการวิ่งหนีแทบไม่ทันนะคะคุณ
เล่าไปแล้วว่ามันสนุกสนานมากบรรยากาศ
เพราะว่ากติกาก็คือ
นักมวยต้องปิดตาก่อนทั้งสองฝั่งเลย
แล้วก็ต่อยกันตามคำสั่งของพี่เลี้ยง

เดินหน้าต่อยเลยต่อยซ้ายถอยหลัง
เหยียบกางเกงเหยียบขาเหยียบเท้าเพื่อนเหยียบขี้หมา ไม่มี

วันก่อนเนี่ยดิฉันก็ให้คุณชนะลองแล้ว

ว่าคุณจะเดินไปตามคำสั่งดิฉันถูกไหม

ว่านั่งแล้วก้นจ้ำเบ้าไม่ลงเก้าอี้
อันนี้มีโอกาสเป็นอมภาษณ์ได้

ตาดีอยู่มาปิดตาไม่ให้มองเห็น

จัดขึ้นที่จังหวัดพยาวงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุวัดลี

นะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกีฬารุ่นเดอะกันต่อนะคะ
มากเรียกรอยยิ้มได้ไม่แพ้กันเลยค่ะ

กีฬาสร้างสุขผู้สูงอายุอบตท้ายดงนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลส่วนตำบลท้ายดงนะคะ
ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
สนุกสนานมากนะดิฉันจำได้ว่าการแข่งขันนี้เนี่ย
ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วย
ยาดมยาลมยาหม่องต้องมาพร้อมนะคะ
แล้วก็กิจกรรมต่างที่ผู้สูงอายุได้ทำนี้
มีหลายอย่างนะคุณจำได้ไหมคุณชนะ
มีอะไรบ้างนะปิดตาตีปี๊บใช่ไหม

ถูกต้องสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ
คือกีฬากีฬาเนี่ยเป็นยาวิเศษ

กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ